นี่บ้านหมอปลานะหมอปลามือปราบสัมภเวสี

บอกหมอปลาลุงอยู่ใกล้

ไปหาหมอมาสามโรงพยาบาลหาสาเหตุไม่ได้

บอกไปขุดหาเผือกมาอยู่ดีเนี่ยมันป่วยไม่ทราบสาเหตุ

เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูคลิปของลุงก่อน

ตกใจเมื่อกี้ไม่มั่นใจเลยว่าเสียงคุณลุงหรือเสียงหมอปลา

มีอาเจียนมีหนาวทุรนทุราย
ปวดร่างกายไปหมดนี่คือลุงเชิญนะฮะ

อายุห้าสิบห้าปีนะชื่อในเชิญอยู่
อยู่ก็ล้มป่วยนอนติดเตียงแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ทุรนทุรายหนาวสั่นปวดร่างกาย

อยากกินหมูเป็นตัวแกบอกยังไงก็ได้เอาแบบเอามาแบบเป็นตัวเลยได้ไหม มันยังไม่ถึงตัวถ้าหมูหันก็อาจจะได้ นะขณะเดียวกันบางวันเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยอดอาหาร สามสี่ วันไม่ยอมกินอะไรเลย อ่าอยู่ดีๆจะกินหมูเป็นตัว หมูกระทะได้ไหมหมูหันได้ไหม อ๋อ ค่ะ แม่ถ้าอด สามสี่ วันกินทั้งตัวก็คงไหวมันหิวนะพี่อุ๋ย หิวมากใช่ไหม

มีรอยไหม้ด้วย ก็เลยต้องเอากระเป๋าน้ำร้อนอะ ที่ที่คุณผู้หญิงชอบใช้ใช่ไหม ค่ะใช่
เอามาอังที่หน้าท้อง ให้มันอุ่น
จนไม่ไม่มีความรู้สึกรับรู้แล้วว่า
น้ำมันร้อนหรือไม่ร้อน นานเกินไปหรือยัง ค่ะ
ต้องเอาออกจากท้องหรือยังหน้าท้องอะ
ก็เลยปล่อยทิ้งไว้จนแบบบางทีญาติมาเห็นเอาไหม้ลวกซะ
มันพองเลยใช่ไหม แบบนี้เลย

สุดท้ายญาติต้องเอาสายสินเอาพระมาคล้องที่คอให้

อันนี้พาพาลุงเชิญไปหาหมอหรือยังคะ

เรายังไม่ได้ฟังจากหมอจากโรงพยาบาลโดยตรง

เมียของลุงเชิญนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามีมีอาชีพรับจ้างขุดเผือก
จนกระทั่งเมื่อเย็นยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นไปขุดเผือกกลับมาที่บ้านเนี่ย
สามีหมดแรงเดินไม่ได้

จากนั้นลุงเชิญแกก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อย
บางวันทุลนทุลายปวดแขนปวดขา
มีลักษณะอาการเหมือนกับนี่ไม่ใช่ลุงเชิญ
เมียลุงเชิญบอกว่าที่น่าแปลกที่สุดก็คือ
สามีเนี่ยร้องหาของกินแปลก
วันบอกอยากกินหมูทั้งตัว

เธอบอกเธอยอมรับว่าก่อนที่สามีจะมีอาการแบบนี้นะ
ไปรับจ้างขุดเผือกที่ราชบุรี
ตอนนั้นไปถึงที่ขุดเผือกเนี่ยไปถึงตอนตีสอง

มีสิ่งที่เป็นอาถรรพ์เป็นเจ้าที่อะไรหรือเปล่า
ไปถึงก็ขุดกันเลยอะว่างั้นเถอะ นะ ค่ะ

โดนน้ำมนต์เข้าไปยิ่งทุรนทุราย

ญาติแอบเอาน้ำมนต์เนี่ยมาให้ดื่ม

ลุงเชิญแกบอกเหม็นแล้วก็ขม

เมียบอกพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลมาสามที่

แต่อย่างน้อยได้ได้ยามาทาแผลผู้พองบ้างก็ยังดีใช่ไหม

แบบนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอกับโรงพยาบาลด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติหมอไม่น่าตอบสั้นขนาดนี้เหมือนกันนะ

หรือบางทีคนป่วยหรือว่าญาติคนป่วยอาจจะมุ่งมั่นแบบ
อยากจะพิสูจน์ทางนี้ก่อนก็เลยเหมือนกับ

บาลรักษาไม่หายยังไม่หายสักทีก็เลยอยากจะ
เจอหมอปลาเจอ หมอผีหมอธรรมอะไรก็ว่ากันไป
คือเหมือนส่วนใหญ่เคยเจอเคสที่ว่าเอ่อ

เดี๋ยวต้องรอมาตรวจอีกครั้งอย่างละเอียดอะไรอย่างนี้

ภรรยาของลุงเชิญบอกว่าสามีเป็นคนแข็งแรงนะ

และเธอกับสามีไม่เคยเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ด้วย

เชื่อว่าที่สามีเป็นแบบนี้
เพราะไม่เคยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษศัยศาสตร์อะไรนี่แหละ
ก็เลยไม่เคยทำบุญกันไง
พอมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับไม่มีบุญมาช่วยเหลือ
ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาดูให้หน่อย
ว่าจะทำใจได้ไหมอะไรแบบนี้
บอกว่าปรึกษากับพี่เขาแล้วก็คือทำใจได้
ดีกว่าเขาทรมานนะ มีลูกมีอะไรไหม ไม่ ไม่ได้

ไม่เชื่อคิดว่ามันคงไม่มีจริงอะไรแบบนี้นะ
นี่แหละหลานเขาพาไปที่หมอปลาถึงเชื่อ
เพราะเขาบอกว่าอยู่กับตัวเขาไม่ได้ไปไหน

คือวันนี้ที่คุณไกด์ธนกรไปที่บ้านของลุงเชิญเนี่ย
คือลุงเชิญวันนี้อาการแกก็ปกตินะ
แผล ถ้าแกหนาวทำไมแกไม่ใส่เสื้อ
มีอยู่ท่านหนึ่งคือเอออันนี้ก็น่าสนใจนะ
ใช้มือเปล่าหรือใช้อะไรขุดแบบไหนยังไง
เออบางทีแบคทีเรียต่างใช่ไหม
หรือคือหลายคนสงสัยเรื่องที่ขาบวม
มันน่าจะต้องมีอาการอะไรในร่างกาย
พาไปสามโรงพยาบาลหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม

เชิญบอกวันนี้ที่ไม่มีอาการอะไรเนี่ยแต่ สี่ห้าวันที่ผ่านมา
ก่อนที่ไก๊จะมาถึงบ้านลุงเนี่ยลุงแย่มากนะ

มันปวดเมื่อยตามตัวไปหมด ลุกอะไรไม่ได้เลยนะ
โดยเฉพาะเย็นเนี่ยจะปวดหนักมาก

แล้วมีอาการหนักช่วงวันพระวันโกน ถึงขั้นแบบไอ หนาวสั่น
ยิ่งกลางคืนเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับมันสามารถถอดจิตนะคุณอรัชพร
ลุงเนี่ยเดินออกไปเที่ยวตามหมู่บ้านได้เลยนะ

รู้สึกเหมือนแกเนี่ยถอดจิตแล้วเดินออกไปเที่ยวตามหมู่บ้านได้

เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยมีอาการแบบล้มป่วยไปเลย
ไปหาหมอหมอก็บอกว่าลุงไม่ได้เป็นอะไร
แต่ตนเนี่ยแต่ลุงเนี่ยรู้สึกได้ว่าเหมือนลุงเนี่ยมีอาการผีเข้า
ให้หมอผีนิมนต์พระ มารดน้ำมนต์มาทำพิธีขับไล่ผีหลายครั้ง

ตอนนี้เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยหน่อย
ถ้าหายดีจะได้กลับไปทำมาหากินตามปกติ

หมอก็ไม่ได้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
แต่ทำไมร่างกายเราไม่ดีขึ้น
ผีมันเข้าก็เหมือนแต่ว่าจะไอแล้วก็ปวดเลยทีนี้

แล้วก็จะหนาวมีสามอย่าง

หนาว ทนได้ไหม

สิ อืมไม่ได้เลย เป็นเดือนกว่าแล้ว มัน

สามวันสี่วันนี่ไม่เป็นไรเลย
สามวันสี่วันแต่เรามีแรงลุกไปไหนไหมสามวันสี่วัน

วันนี้คุณไกด์ธนกรก็เลยขอสำรวจบ้านลุงเชิญหน่อยนะฮะ

ใช่นี่เป็นเรื่องปกติที่เชื่อว่าหลายบ้านก็มีเหมือนกันนะคะ
คือคุณไก๊เขาอยากจะดูว่าเออไปมีพิธีอะไรแปลกไป

ไม่มีทางครอบครัวก็ยืนยันว่าลุงเชิญ
ไม่เคยไปทำพิธีรับขันห้ายุ่งเกี่ยวศัยศาสตร์อะไร
นะฮะเพราะแกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นอกจากไม่เชื่อแล้วเนี่ยยังไม่ชอบเข้าวัดทำบุญด้วย
หลานสาวของลุงเชิญบอกว่าลุงเชิญมีอาการแปลก
เวลามีเด็กมาเล่นนะฮะ ลุงเชิญแกจะมีอาการตาขวางจนเด็กกลัวนะ
ถ้าเด็กมาวิ่งเล่นแถวบ้านแถวใกล้เตียงแกเนี่ยนะฮะ
แล้วช่วงเช้าเนี่ยลุงเชิญเนี่ยชอบเล่าให้ฟังว่าโอ้
เมื่อคืนไปตรงนู้นไปตรงนี้มามีคนพาเดินไปนู่นนี่นั่นจนเหนื่อย
เหมือนที่แกบอกแกถอดจิตไปได้ตอนกลางคืน
ญาติเคยพาไปบ้านหมอปลามาแล้วเพราะว่าอยู่เพชรชบุรีเหมือนกัน
ระหว่างทางลุงแกก็มีอาการแปลกนี่แหละทุบตีตัวเองก็มี
ไปถึงบ้านหมอปลาเอ้าหาย ไม่เป็นอะไร
เหมือนวันนี้ ไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไป
ลุงก็พูดจาตอบโต้ได้ดีไม่ได้เป็นอะไรกินข้าวกินปลาได้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ยอมกินอะไรมาสามวัน
ก็เลยอยากจะเชิญหมอปลาเนี่ยมาที่บ้านก็แล้วกัน
จะได้มาพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าเออมีอาการอะไรหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่อยากให้ลุงเชิญแกทรมานแบบนี้อีกแล้ว
คุณไก๊ก็ถามไปยังหมอปลานะ
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะจะมาดูให้นะครับ

ใช่ค่ะคือพอดีที่วันนี้เนี่ยหมอปลายังไปหาลุงเชิญไม่ได้
เพราะว่าหมอปลาติดผีอีกตัวหนึ่งอยู่